เอาล่ะทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวไอเดียเด็ดกันหน่อยนะคะ
มันมาจากถังน้ำมันสองร้อยลิตร

คุณก็เลยเป็นถังน้ำมันสองร้อยลิตร

นี่ยกตัวอย่างนะถ้าเกิดใครนึกภาพถังน้ำมันสองร้อยลิตรไม่ออก

เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมจินตนาการนะ
เห็นแบบนี้แล้วคุณเชื่อไหมว่าถังน้ำมันสองร้อยลิตรเนี่ย
สามารถเอาไปทำรถยนต์ได้

ไม่ใช่คุณชนะแต่ถังน้ำมันสองร้อยลิตรค่ะ
ไปดูกันดีกว่านะคะว่ามันออกแบบมาแล้วหน้าตามันเป็นยังไง
เนี่ยค่ะเป็นรถที่สามารถขับได้จริงนะคะ
ทำมาจากถังน้ำมันสองร้อยลิตร
ไอเดียของรถคันนี้มาจากคุณวัชรพงศ์พาพานค่ะ
อยู่ที่บ้านหนองจิกตำบลพระธาตุอำเภอนาดุลจังหวัดมหาสารคามเด้อ
เนี่ยค่ะได้โชว์ฝีมือการประดิษฐ์รถกระป๋องจากเศษถังน้ำมัน
ต้องเรียกว่าเศษเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วอะค่ะ
เป็นถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรนะคะ
เอามาทำเป็นรถแบบนี้ดูสิ
ตัดออกบางส่วนนะคะแล้วก็เอามาประกอบกับชิ้นส่วนต่างๆกลายเป็นรถค่ะ
สามารถวิ่งทำความเร็วได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ
และเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในสิบสี่คันที่ตอนนี้ลูกค้าเขาสั่งจองไปแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้นะคุณวัชรพงศ์ก็มีออเดอร์ทำแทบจะไม่ทันเลยค่ะ
และที่สำคัญก็คือทุกคันคุณวัชรพงศ์ทำด้วยมือของตัวเอง
ไม่ได้มีโรงงานประกอบเลยแล้วก็ทำคนเดียวด้วย
เราก็เลยอยากรู้เอ๊ะพี่มีความรู้เรื่องช่างนี้ยังไง
พี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเคยทำงานเป็นช่างประกอบรถที่อู่แถวจังหวัดลพบุรีอะค่ะ ครับ
พอกลับบ้านมาอยู่ที่บ้านตัวเองก็เลยอยากจะทำรถเอาไว้ใช้หน่อย
แล้วก็ทำเป็นของเล่นให้กับลูกชายก็ลองสำรวจค่ะ
วัสดุอะไรที่มีอยู่รอบบ้านปรากฏว่าเห็นถังน้ำมันเก่าๆไม่ได้ใช้
ก็เลยปิ้ง ลองมาประดิษฐ์เป็นรถดูซิ
ด้วยความที่เป็นช่างประกอบรถมาก่อนก็เลยมองว่าไม่ใช่เรื่องยากนะคะ
ตัดแต่งอะไรให้มันเป็นรูปทรงส่วนพวกชิ้นส่วนอื่นๆเช่น
เครื่องสูบน้ำอะไรพวงมาลัยล้อรถเนี่ยนะคะ
ก็ไปเลือกซื้อมาจากตลาดของเก่า
ยกเว้นพวกเครื่องยนต์ยางและชุดกำลังส่งเนี่ย
ต้องซื้อของใหม่เอามาประกอบกันเลย
พอได้ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ลงมือค่ะ
ประกอบกันจนเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้

พี่ครับผมแนะนำเลยนะครับพี่รีบขับไปที่เมืองทองธานี

นี่ถ้าไปวางขายอยู่ที่มอเตอร์โชว์เผลอ

พริตตี้ให้นะคะ ไม่ต้อง จ้าง เลย ไปให้ฟรี ค่ะ ยอดสั่ง จองถล่มทลายแน่นอนเออดู สิ

ลูกค้าคนไหนสนใจตอนนี้เนี่ยนะ
อยากจะได้อยากจะสั่งซื้อเป็นของตัวเอง
ติดต่อพี่วัชรพงศ์พาพานได้เลยนะ ครับ
พี่เขาอยู่มหาสารคาม
ผมเนี่ยชอบรถพี่เขามากเลยนะ ค่ะ

ผมเห็นคุณนั่งจดจดอะไรอยู่นะฮะ

คุณจะมาสนใจ อะไรตอนนี้แหม

เขาไม่ได้ให้คุณดูเขาให้ดิฉันดู

เห็นไหมระหว่างคุณอ่าน ข่าวเนี่ยเขานั่งจดจดจดจด ค่ะค่ะ

อะไร ไม่ได้จด จดอะไร
แหมตัวเลขเต็มคันนะจดไปเลยเลย